เอาล่ะพูดถึงเรื่องราวของสัตว์ใช่ไหมคุณ

เดี๋ยวเราพาไปดูสัตว์อีกหนึ่งชนิดที่ตอนนี้เนี่ย

วันนี้วันที่สามสิบพฤษภาคมค่ะ
วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วคุณค่ะ

ไม่ใช่ประชาชนเขาก็จะไปขอ
เจ้านกขุนทองเนี่ยให้ใบ้เลขให้หน่อย
นิดนึงนะเอาสิไปฟังดูค่ะ

เออเสียงใครอะ ที่คนสอนนะ หวยเอาหยัง หวยเอาหยังครับ หวยเอาหยังครับ คุณ

ไม่ใช่นกเขาพูดเฉย

นึง นี่เหรอนี่เหรอ น้องมันนกมันร้องแบบนี้เหรอคะ

นกขุนทองเขาก็จะพูดได้ไงคุณ

เป็นว่าเจ้านกตัวนี้กำลังบอกเลขเด็ดเหรอ ถูกต้องก็

คุณพี่พูดดิฉันไม่ได้พูดนะคุณผู้ชม

กขุนทองแสนรู้ตัวเมียอายุหกเดือนค่ะ
อยู่ภายในวัดป่าเป้าหรือว่าวัดร่มป่าตองตำบลชมพูอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
แม่ต้องบอกเลยว่า คนเนี่ยนะก็ช่างไปถามเจ้านกขุนทองนี่เหลือเกินนะครับ
เพราะว่าหวังว่าจะได้โชคได้ลาบก็เรื่องของเรื่องคืองวดที่ผ่านมา
เจ้าทองเขาให้โชคมาแล้วนั่นน่ะสิ เออ น่าล่ะ
ไม่น่าล่ะก็เลยไปขอกันเยอะเลยงวดนี้นะคะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าเป้าเขาบอกว่านกขุนทองแสนรู้ตัวนี้มีชาวจังหวัดระยองถวายให้วัด
หวังว่าจะให้บรรยากาศในวัดมันมีเสียงนกเสียงกาจะได้ไม่เงียบเหงาเกินไป
ความแม่นหรือความบังเอิญเนี่ยเจ้าทองที่บอกเลขออกมาแล้วคุณไปซื้อกันถูกเนี่ยนะคะ
ก็แล้วแต่บุญแต่วาสนาของแต่ละคนนะครับ
พอคนถูกเนี่ยก็เลยซื้ออาหารนกมาให้กันด้วยเป็นของรางวัลนะคะ
มีเสียงนกเสียงกามันก็จะได้ไม่เงียบไม่เหงา
แล้วพอดีวันนั้นศรัทธาเขามาทำบุญ
เขาฟังเสียงมันเขาก็ไปซื้อลอตเตอรี่ถูก
การซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรเนี่ยมันก็เหมือน
คนที่ทำบุญเอาไว้ก่อนนะโยม

ถ้าเรามีเงินในธนาคารเนี่ยเราเอาบัตรไปกด เอ ที เอ็ม เงินมันก็ออกมา ถ้าเราสร้างบุญสร้างกุศลไว้แต่ปางก่อน เราซื้อลอตเตอรี่เนี่ยมันจะถูก
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะถูกลอตเตอรี่เนี่ยต้องหมั่นทำบุญเอาไว้มันก็เหมือนกับฝากเงินไว้กับธนาคารเวลา

เราก็ยังมีเงินออกมาเหมือนเราซื้อลอตเตอรี่
มันก็จะถูกเขาว่าอย่างนั้นนะ
ท่านเจ้าอาวาสเขาบอกว่าถ้าอยากจะถูกลอตเตอรี่
ก็ต้องหมั่นทำบุญอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเนาะไม่ว่า
กันนะคะแต่ว่าความน่ารักแสนรู้ของเจ้าทองเนี่ย
บวกกับเนี่ยสามสิบแล้ว
มันใกล้ถึงวันสลากินแบ่งรัฐบาลออกกันแล้ว
งานก็เลยเข้าเจ้าทองอย่างหนักเลย

น้ำลายแตกฟองไปหมดแล้วเนี่ย

เขาก็จะบอกว่าพอแล้วเหนื่อยพอแล้วเหนื่อย
ถามกันอยู่นั่นทั้งวันเลยออกอะไรออกอะไร

แล้วนกมันจะได้พักตอนไหนล่ะแบบนี้
เจ้าทองบอกว่าเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยคุณ
ตอนนี้ขอบตาคล้ำดำหมดเลย

ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าเป้ายังเล่าเส้นทาง

เดี๋ยวไปดูซิว่าเจ้าทองเนี่ยเดินทางมาเองได้ยังไง เดียวนะโยม จากระยองนั่งรถตู้มาลงที่หมอชิดนะครับ แล้วนั่งรถทัวร์จากหมอชิดมาลง
ที่เชียงใหม่พอมาถึงแยกดอยติปุ๊บมันก็โทรศัพท์มาบอกว่าถึงดอยติแล้ว
คือท่านเจ้าอาวาส บอกประหนึ่งว่า

เชียงใหม่ จริงแล้วเนี่ยคนพานั่งรถมา ต่อรถทัวร์
เจ้าทองมันมาเองยังงงเลย เอางี้เจ้าทองแนะนำ
ถ้าจะมาเองบินเร็วกว่า

เร็วกว่าเยอะเลย เอาล่ะ
เจ้าทองนี่ก็น่าสนใจนะ

ฮอตไงเจ้าทองเขาฮอต ฮอตจริง